เรื่องของการหลอกลวงหน่อยนะคะคือน้องมห้าผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาถูกผู้ชายคนหนึ่งหลอกผู้ชายคนนี้ใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปผู้หญิงสวยเลยนะ
แล้วเหมือนกับไปแชทหาคู่กันท้ายที่สุดเนี่ยคนที่เขามาหลอกเนี่ยนะ
เขาบอกว่าให้น้องมห้าคนนี้ให้ถ่ายคลิปลับตัวเองมา
พอได้คลิปลับเสร็จแล้วบอกว่าขู่เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยต้องโอนเงินมาให้
แล้วน้องไม่มีเงินคุณน้องตัดสินใจเอาปืนพ่อยิงตัวเองตายเลยนะ
เรื่องนี้ค่ะทางด้านบิ๊กโจ๊กก็บินขึ้นเชียงใหม่เลย
เพราะว่าจะไปสอบปากคำคนก่อเหตุด้วยตัวเอง

เหตุการณ์นี้เนี่ยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็บินไปที่เชียงใหม่จะสอบปากคำตัวคนที่ไปหลอกเขาคือ
นายฉันทพัฒน์อนันตวงศ์อายุ ยี่สิบหก ปี นายฉันทพัฒน์คนนี้ที่นั่งหันหลังอยู่เนี่ยค่ะ
แล้วไปหลอกน้องผู้ชายมห้าให้น้องมห้าคนนั้นถ่ายคลิปโป๊ถ่ายคลิปอนาจารย์มา
พอนายฉันทพัฒน์ได้คลิปมาแล้วแล้วก็แบล็คเมลเรียกเงินจากน้อง
น้องไม่มีตังค์ทนไม่ไหวฆ่าตัวตาย
คือเรียกเงินทั้งเรียกเงินทั้งขู่ด้วยนะฮะ
บอกว่าจะปล่อยคลิปจะปล่อยคลิปเนี่ยแล้วน้องเขาก็ไม่รู้จะทำไง

ใช่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

เขาก็กลัวด้วยว่าคลิปเขาจะถูกออกไปแฉทางออนไลน์
น้องก็ฆ่าตัวตายที่บ้านแล้วทิ้งจดหมายขอโทษพ่อกับแม่ไว้
บอกด้วยว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมน้องถึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย

ใช่ค่ะทีนี้ก็ตามไปจับกลุ่มตัวนายฉันทพัฒน์ได้

จับได้ที่รัชดาซอยเจ็ดที่กรุงเทพคุณ
ก่อเหตุน้องอยู่ที่เชียงใหม่ผู้ชายนะ
ทีนี้ก็เลยต้องคุมตัวไปดำเนินคดีที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วเรื่องนี้ค่ะทางพลตำรวจโทษสุรเชษ
บอกว่าผู้ต้องหารายนี้เขามีพฤติกรรม
ล่อลวงเด็กชายก็เริ่มมาจากเอารูปโปรไฟล์
ไอจีของผู้หญิงหน้าตาดีมาใช้แทนเป็นโปรไฟล์รูปตัวเอง
แล้วก็เข้าไปในกลุ่มแชทลับหาคู่

ก็เหมือนกับคุยกับเหยื่อชวนไปมีเพศสัมพันธ์
สร้างความน่าเชื่อถือให้เหยื่อตายใจ
แล้วหลอกแบบนี้ให้น้องถ่ายคลิปส่งมาเป็นคลิปลับ
หลังจากนั้นพอได้คลิปลับเสร็จแล้วก็แก๊กเมล
ขอตังค์จากน้องมห้า สี่พันห้าร้อย บาท
เพราะตอนนั้นก็ขู่ไงว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้เนี่ย
เดี๋ยวจะเอาภาพนี้ไปปล่อยในเน็ต
น้องก็ยอมโอนตังค์ให้รอบแรกมันสำเร็จไง
แล้วทำแบบนี้หลายครั้งจนได้ตังค์ไปเนี่ยรวมสองหมื่นนะ
รอบสุดท้ายสิบสามมีนาคมเนี่ยขู่อีก
ได้ไปแล้วสองหมื่นแล้วนะขออีกสองหมื่น
รอบนี้มันเยอะมากน้องไม่รู้จะหาตังค์จากที่ไหน

ใช่ค่ะน้องก็เลยเอาอาวุธปืนของพ่อมายิงตัวตายนะคะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในมือถือ
มีภาพโป๊เปลือยของเหยื่ออีกหลายคนเลย
ตัวนายฉันทพัฒน์เขาก็ยอมรับสารภาพนะ
ว่าใช้วิธีนี้หาเหยื่อแล้วก็หาตังค์มาแล้วหลายรอบ
คนเสียหายเหยื่อที่ตกเป็นเหยื่อเป็นสิบเลยค่ะ

ตัวของคนก่อเหตุถูกจับกุม

และเผยแพร่สื่อลามกอนาจารย์เมื่อปีหกสอง
ตอนนั้นโทษจำคุกสองปีกว่า
แล้วก็อยู่ระหว่างรอลงอาญามาก่อเหตุอีก
รีดเอาทรัพย์แล้วก็ครอบครองสื่อลามกอนาจารย์เด็ก
เดี๋ยวจะต้องโดนข้อหาอื่นๆด้วยเดี๋ยวฟังบิ๊กโจ๊กแถลงนะคะ
บางบางรายก็ โอนเงินไปให้อันนี้ก็ง่ายหน่อย
แต่บางรายก็ต้องใช้วิธีการพูดคุยนานหน่อยนะครับ
เช่น ขอให้ส่งภาพมานะขอให้ส่งอวัยวะเพศมา
ขอให้ส่งเรือนร่างมานะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุยไป จีบไปหลอกไปนะครับ
เมื่อมีการส่งภาพมา สุดท้ายก็ไปแบล็กเมย์
ท่านจะเห็นนะครับว่าพฤติกรรมซ้ำๆนะครับ
ปีหกสองก็ทำอย่างนี้แล้วมาตอนนี้ก็ทำแบบนี้อีกนะครับ
นะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย วันนี้ เราไม่เอาแล้วนะครับ
วันนี้เราจะแยกเป็นต่างกรรมต่างวาระเพื่อจะให้มีบทลงโทษที่หนักนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นแนวทางการดำเนินการในวันนี้ครับ ค่ะฟังบิ๊กโจ๊กแถลงไปแล้ว ทีนี้คุณผู้ชม มีนักกิจกรรมต่อ ต้านการค้ามนุษย์ บางรายก็ โอนเงินไปให้ อันนี้ก็ ง่ายหน่อยแต่
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโครงการฮักโปรเจกต์มีการโพสต์ Facebook ด้วยนะคะ คุณวีรวรรณมอสบี้เนี่ย คือก็โพสต์ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการตำหนิเรื่องของการนำเสนอข่าวว่าเนี่ยการเสนอข่าวเสียชีวิตของน้อง หรือว่าเอาจดหมายของน้องออกมาตีแผ่เนี่ยจริงๆมันไม่ส่งผลดีนะ แล้วทำ ครับ
ครอบครัวเองบอบช้ำจริงสื่ออยากให้เสนอข่าวอย่างมีขอบเขต
ใช่นะครับคือคดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะฮะ
แต่ว่าทางครอบครัวของน้องวัยสิบเจ็ดก็ยังทำใจกับการสูญเสียไม่ได้
และกรณีที่น้องโดนหลอกลวงจนกระทั่งฆ่าตัวตายแบบนี้นะครับ
แม้แต่งานศพเองทางครอบครัวก็ขอร้องสื่อบอกว่าอย่าทำข่าว
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการนำเสนอข่าว
แบบที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะ
แปลว่าตัวคนก่อเหตุถูกนำตัวมาลงโทษแล้ว
แล้วข่าวที่เรานำเสนออันนี้ชี้แจงเลยค่ะ
ว่าเราอยากเน้นเรื่องของการเตือนภัย
อย่างน้อยพ่อแม่ผู้ปกครองที่อาจจะดูข่าวอยู่กับบุตรหลาน
จะได้สอนนะว่าลูกถ้ามีคนมาทักอย่างนี้
อย่าเผลออย่าเผลอแม้กระทั่งถ่ายคลิปของตัวเองส่งไปให้เขาเด็ดขาด

แล้วก็มีการตั้งโต๊ะแถลงถึงคดีใหญ่คดีนี้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะครับ